กลับมาช่วงนี้นะคะมาติดตามความคืบหน้าคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีที่แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า
แต่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดห้าคนแบ่งเป็นสองชุด
จับกลุ่มได้สักประมาณมิถุนายน สองพันห้า
เอาล่ะคุณผู้ชมคดีที่ที่ฉันพูดถึงคือคดีแก๊งสวยหันศพ
หรือบางคนก็เรียกว่าคดีเปรี้ยวหันศพเนี่ยนะคะ
ที่สุดแล้ววันนี้สารชั้นต้นหรือว่าสารจังหวัดขอนแก่น
ก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้อายการสั่งฟ้องในข้อหานักที่สุดก็คือ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ว่าวันนี้สารพิเคราะห์แล้วบอกว่า
ไม่น่าจะใช่เป็นการไตรตรองไว้ก่อน
แต่เป็นการฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาเนี่ยนะคะ
มาไล่เรียงกันหน่อยว่าผู้ต้องหาในคดีนี้มีใครกันบ้าง

คนแรกเลยก็คือนางสาวปรียนุษย์โนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยว
คนที่สองนางสาวกวิตาราชดาหรือว่าเอิญ
คนที่สามนางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือว่าแจ้
เปรี้ยวเอิญแจ้จำกันได้นะ
แก๊งสวยหันศพเนี่ยนะคะมีอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย

ทั้งสี่คนเป็นผู้ต้องหาในฐานความผิด
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้ข้อหาแรกที่อายการเป็นโจทยื่นฟ้อง
ที่สุดแล้ววันนี้ก็มีคำพิพากษาออกมาค่ะ
จากข้อหานี้แล้วก็ยังมีข้อหาอื่นด้วย
คือร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ร่วมกันลักทรัพย์ร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
ร่วมกันพกพาอาวุธไปในที่ทางสาธารณะ
ส่วนจำเลยอีกคนชุดที่สองอันนี้จำเลยชุดแรกนะสี่คน
คือฆ่าผู้อื่นตายโดยไตรตรองไว้ก่อน

อีกคนก็คือแจ้หรือว่านางสาวจีดารัฐ
อันนี้ถูกตั้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยคดีที่ร่วมกันฆ่านางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอ๋ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเมื่อปีที่แล้ว

โจทย์แล้วก็ฝ่ายจำเลยก็ปรากฏตัวกันครบเลยนะ
ปรากฏตัวภายในห้องพิจารณาคดีโดยจำเลยทั้งหมด

สีหน้าก็ยิ้มแย้มไม่ได้รู้สึกกังวลนะ
บางคนเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรารายงานด้วยนะบอกว่าแหม่
หัวเราะคิกคักคิกคักกันเลยนะคุณสุภาษาราคือไม่ได้รู้สึกเครียดอะ
เมื่อถึงเวลาค่ะองค์คณะผู้พิพากษาก็เลยออกนั่งบัลลังก์พร้อมกับอ่านคำพิพากษา
โดยมีการบรรยายคำฟ้องของจำเลยอย่างละเอียดยิบเลยค่ะ
บรรยายสภาพศพของผู้ตายด้วย
รวมถึงบรรยายพฤติกรรมในการฆ่าของจำเลยด้วยนะคะ
ที่สุดแล้วสำหรับคดีนี้สารชั้นต้นพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
พฤติการของเปรี้ยวและเอิญเป็นการทำร้ายร่างกายผู้ตาย
และมีการต่อสู้รวมถึงมีปากเสียงกันบนรถ
โดยมีบางช่วงที่จำเลยมีความคิดที่จะปล่อยตัวผู้ตาย
หรือว่าแอ๋มเนี่ยลงจากรถแต่ถูกแอ๋มหรือว่าผู้ตาย
พูดจานลักษณะคมคู่และจำเลยก็เลยเกิดอาการกลัว
ทำให้มีปากเสียงมีการปิดจมูกกันอย่างรุนแรง
แล้วก็มีการใช้ถุงพลาสติกคุมหัวผู้ตาย
ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่พฤติการของการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แต่เป็นการฆ่าโดยเจตนา
เพราะฉะนั้นแล้วที่สุดวันนี้สารชั้นต้นก็เลยพิเคราะห์ลงโทษเปรี้ยวและเอิญ

แต่จำเลยทั้งสองคนให้การเป็นประโยชน์รับสารภาพ
ก็เลยลดโทษให้หนึ่งในสามคือคงเหลือโทษจำคุก สามสิบสี่ ปี หก เดือน
ส่วนแจ้อีกคนมีความผิดฐานร่วมกันฆ่าทำลายศพและเสพยาเสพติด
อันนี้นะคะสารพิพากษาจำคุกคือ สามสิบสาม ปี เก้า เดือน
ส่วนนายวศิลป์อีกคนที่เป็นจำเลยคนนี้เลยเนี่ยนะคะ
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าไม่มีพยานมาเบิกความถึงพฤติการในการร่วมกันฆ่า
แล้วก็ไม่ปรากฏว่ารู้จักกับผู้ตาย
หรือวางแผนร่วมกับผู้ต้องหาทั้งสามคนมาก่อน
แต่พฤติการที่เป็นผู้ขับขี่รถแล้วก็ไปซื้อปูน
จึงเป็นการช่วยเหลือหรือสนับสนุนในการฆ่าผู้ตาย
อันนี้สารพิพากษาจำคุกนายวศินคือ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน
ขณะที่ผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์รับสารภาพ
สารก็เลยลดโทษให้หนึ่งในสามลงโทษจำคุก ยี่สิบสาม ปี สี่ เดือนกับ ยี่สิบ วันค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
ก็คือเบ้นนางสาวจิดารัฐเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีการสืบต่างแล้ว
พบว่าในช่วงที่ก่อเหตุนางสาวเบ้น
ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะศาลจึงพิพากษาว่านางสาวจีดารัฐ
มีความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์และรับของโจร
พากษาจำคุกสองปีค่ะรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
คงเหลือจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาก็คือเข้าคุกไปเลย
นอกจากนั้นนะคะสารยังสั่งให้นางสาวเปรี้ยวและนางสาวเอิญ
นางสาวแจ้และนายวศินชดใช้ค่าเสียหายและค่าทำศพ
เป็นเงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทให้กับฝั่งของผู้ตายอีกด้วย
ซึ่งวันนี้ศาลได้อ่านคำพิพากษาทั้งหมดนี่ประมาณสองชั่วโมงด้วยกัน
โดยเริ่มอ่านคำพิพากษาตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ทีนี้นะคะนายบุญยงแก้วฝ่ายนอกซึ่งเป็นทนายความของแจ้
แจ้นี่มีความผิดฐานร่วมกันฆ่าทำลายศพและเสพยาเนี่ยนะคะ
พากษาจำคุกสามสิบสามปีเก้าเดือน
เขาบอกว่าหลังจากฟังคำพิพากษาบอกว่าจำเลยทุกคน
พ้นข้อหาฆ่าโดยไตรตรองแต่เป็นฆ่าโดยเจตนา
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการอุทธรณคดีเพราะศาล
เอาคำให้การของนายวศิลป์จำเลยที่สี่
ที่ให้การมาตั้งแต่แรกที่ถูกจับได้หลังก่อเหตุ
เพราะคิดว่าเพื่อนคงไม่กลับมาประเทศไทยอีกแล้ว
ซึ่งยังเป็นคำให้การแบบไม่มีการปรุงแต่ง
โดยทนายระบุว่าเป็นการซัดทอดผู้อื่น
เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากคดีค่ะ
แต่ว่าคดีนี้คนที่เครียดที่สุดสำหรับวันนี้เนี่ย

เพราะว่าเดิมทีเดียวอายการจังหวัดขอนแก่น
ส่งฟ้องคือข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้โทษสูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียว

บอกว่าน่าจะเป็นฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา

และวันนี้เนี่ยที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ประหารชีวิตนะคะ
จากที่คำอธิบายของศาลในคำว่าไตรตรองไว้ก่อนนี่
อาจจะต้องมีการซื้ออุปกรณ์เพื่อที่จะเตรียมค่า
แล้วก็มีการกำหนดว่าจะฆ่าอย่างไร

เขาบอกว่าฆ่าเพราะว่าผู้ตายพูดข่มขู่